มาอีกแม่ท่านหนึ่งนะคะคุณนิวเคลียร์หันศา
เห็นไหมคะยิ่งสวยยิ่งแบบออร่าขึ้นทุกวันค่ะ
แต่พูดถึงลูกโอ้โหช้ำอกช้ำใจ
ใครบอกว่าลูกยิ่งโตยิ่งคุยง่าย
โอ้โหเด็กชายไทก้าคุยยากจริง
อันนี้เขาเปิดใจกับน้องนัทบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ
บอกว่าคือไม่รู้ว่าแม่อัดอั้นตันใจความเป็นวิถีคุณแม่ช่วงนี้ยังไงหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าสาวนิวเคลียร์บอกกับเรานะคะว่า
ใครนะที่บอกว่าลูกโตยิ่งคุยง่าย

เขาเล่นเอาเอาใจยากอะแบบนั้น เลยนะเขาเรียกว่า ใช่

ไบโพล่าก็ถามหาแต่คำว่าแม่เนี่ยมันค้ำคอค่ะ

ไปฟังความในใจของคุณแม่นิวเคลียร์กันหน่อยค่ะ
จ้ะ แม่จะเป็นไบโพล่าอยู่แล้ว

อะไรเรียบร้อยแล้วอะก็ยังไม่กิน

นี่ก็คือแบบ

ตอนที่แบบเวอร์ชันนี้อันไหนแบบว่ายากกว่ากัน ตอนนี้ค่ะ

กลัวไหม คือถ้ากลัวเขาก็จะไม่อยากทำให้เราดุอีกอะ
แต่เขาก็ยังแบบก็ยังสู้

ใช่ค่ะสู้เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคน
ตบมือให้หน่อย คือจริงๆอะการมีลูกมันไม่ง่ายเลย ค่ะ ยาก
ไม่มีตำราเล่มไหนในโลกนะคะ
บอกว่าเลี้ยงลูกยังไงให้ลูกแบบเชื่อฟังเรา

คือลูกแต่ละคนลูกแต่ละบ้านอาจจะตำราไม่เหมือนกันทุกบ้านหรอกคุณผู้ชม
บางบ้านเนี่ยช่วงนี้วัยทองสองขวบวัยทองสี่ขวบเด็กเนี่ยอาจจะอารมณ์แปรปรวน นะคะ